แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับการชดเชยเนี่ยมีข้อความบอกว่าให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยชดเชยช่วงนั้นเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทก่อนจะจบกันมาแล้วก็เนี่ยครับมาเพิ่มเติมในศาลชั้นอุทธรณ์
วันนี้ครับ ศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษมีคำพิพากษาแก้เป็นว่า
ให้สมาคมกีฬาฟุตบอลชำระเงินให้กับสยามสปอร์ต
เป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วมีดอกเบี้ยอีก เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับ
นับตั้งแต่วันฟ้องซึ่งสารได้ออกคำบังคับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล
จำเลยที่หนึ่งปฏิบัติตามคำพิพากษาภายในสามสิบวัน
เดี๋ยวตามกันต่อนะครับเรื่องนี้ว่าจะต้องสู้กันถึงศาลฎีกาจะเป็นยังไง